แต่ว่าก่อนติดตามโปรแกรมในวันนี้

เอสฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบแปด เลกที่
กลับมาฟาดแข้งกันต่อในอีก สิบสาม เกมที่เหลือ
วันนี้เราพาไปชมสเต็ปเทพของแข้งโตเล็กประจำเกม
การแข่งขันสัปดาห์ที่ สิบสี่ จะเทพแค่ไหนไปติดตามกันครับ
เริ่มที่สเต็ปแรกเป็นจังหวะที่ปานัทกิติพานุวงศ์
บอลได้ก่อนอดยิงไปอย่างน่าเสียดาย
เอาชนะทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สองประตูต่อศูนย์
ไปดูสเต็ปดึงจังหวะการจ่ายบอลสุดเทพของธนากุลวิเชียรกุล
ที่เก็บบอลได้ก่อนจะเหยียบบอลแปะคืนหลังแอสซิสให้ไลอันโกเมส
วิ่งเข้ามาซัดให้ทีมขึ้นนำก่อนเก็บสามแต้มไปในท้ายที่สุด
สเต็ปต่อมาไปดูนักเตะล่างตันนพรุษเชื้อหมอดู

เลี้ยงตะลุยหนีผู้เล่นกรมทางหลวงหลบหนึ่งหักหลบสอง
ก่อนซัดไปตรงตัวธนวิทย์คำนะผู้รักษาประตูกรมทางหลวง
พลาดได้ประตูไปอย่างน่าเสียดาย
สเต็ปต่อมาไปดูเกมสวนกับคุณภาพของมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จังหวะของอิทธิพลลุ่งแสงได้บอลจากเพื่อน
จับบอลสับขาโยกหลอกให้ผู้เล่นแคท เอฟ ซี เสียจังหวะ
ก่อนหลุดเข้าไปยิงให้ทีมขึ้นนำสามต่อหนึ่ง
แต่สุดท้ายเจอทีเด็ดแคทเอฟซีเฉือนชนะไปแบบสุดมัน
ปิดท้ายสเต็ปขั้นเทพของเจ้ามิกกิติยศแช่มเขต
ของกรมทางหลวงที่ได้บอลจากเพื่อน

ก่อนขึ้นบอลหนีผู้เล่นสุราธานีอีกคนอย่างเหนือชั้น
แต่สุดท้ายยิงออกไปนิดเดียว
นัดที่สิบห้าวันนี้มีเตะสามคู่ครับ
บ่ายสองราชนาวีเจอกับการท่าเรือคู่นี้
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดครับ